คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะที่ลำปางโอ้โหต้องบอกว่าหวาดเสียวแล้วก็โหดจริงๆนะคะ
พ่อตาคว้าอิโต้ฟันเข้ากกหูแล้วฟันเข้าคอลูกเขยอะค่ะ
หลายคนตกใจโอ้โหทะเลาะอะไรกันอะตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแท้
ก็ลูกเขยไม่ยอมดื่มเบียร์ที่ลูกสาวรินให้ไง อ๋อเหรอ

พ่อตาฟันเลย อาการสาหัสเลยโมโหมากค่ะ นี่งงเหมือนกัน โมโหเลยเหรอ
หลายคนก็งงว่าโอ้โหแค่ไม่ดื่มเบียร์ที่ลูกสาวลินให้พ่อตาต้องฟันลูกเขยดูสภาพ
ลงพื้นที่ทันทีเลยค่ะครับลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าในสวนนะคะ
ไปถึงนี่กองเลือดเพียบเลยคนเจ็บมีสองคน
คนแรกคือลูกเขยนายหานสินปอนสืบอายุสี่สิบห้าปี
โดนอิโต้ฟันเข้ากกหูและลำคออาการสาหัสอยู่โรงพยาบาลลำปาง ครับ
คนเจ็บอีกคนคือนายอดีสันพุ่มคงค่ะคนนี้ถูกฟันเข้าแขนซ้ายเจ็บเล็กน้อย
คนก่อเหตุชื่อนายเทียมหรือนายบุญเทียมธรรมลังกานะคะ
เป็นพ่อตาในหานสินนั่นแหละก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็หนีไปเลย
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามหน่อยว่าเรื่องราวมันมีแค่นี้จริงเหรอ
แค่ว่าลูกเขยไม่ยอมดื่มเบียร์ที่ลูกสาวรินให้
พ่อตาเลยต้องโกรธถึงขั้นฟันคอกันเลยเหรอ
จังหวะไปถึงนี่สภาพข้าวของกระจัดกระจายแตกเลอะเทอะไปหมดเลย
มอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มอยู่ที่บ้านอีกคันนึงนู้นจมอยู่ในคลองอะค่ะ
กองเลือดก็หลายจุดกระป๋องบงกระป๋องเบียร์ทั้งที่ดื่มแล้วไม่ดื่ม
ตกอยู่ที่เกิดเหตุเกลื่อนไปหมดเลย
ทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดด้วยเพราะว่าที่นี่เขามีกล้องวงจรปิดกัน
ตัวแรกสามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือในโรงไม้
ซึ่งโรงไม้อยู่หน้าปากซอยบ้านที่เกิดเหตุห่างกันสองร้อยเมตร

หลังจากนั้นจะเห็นภาพเขาเข้าไปในบ้าน นี่นี่ดูจังหวะนี้นะคะเนี่ยขี่มาแล้ว ครับ
นายหันเซ็นซ้อนอยู่นะคะส่วนเพื่อนในขี่มาให้
ขี่มาขอความช่วยเหลือเพราะว่าโอ้โหฟันเลือดอาบอะค่ะเพื่อนก็ตกใจ
นี่นี่หานศิลป์คือคนที่ซ้อนอยู่นะ เดินเข้าไปในบ้านตะโกนร้องขอช่วยด้วย
ไปดูกล้องตัวที่สองค่ะนายหานศิลป์เดินเข้าไปในบ้านแล้วเป็นบ้านเจ้าของโรงไม้เนี่ยนี่นี่ นายหานศิลป์เนี่ยเดินจับคอจับคางตลอดเวลาเอามือออกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเลือดอะไหลไม่หยุด ใช่เนี่ยมือ เขาจับรั้งไว้ตลอดเลยเขาบอก ครับ นี่นี่นี่ นี่นี่คนนี้นะฮะ ที่
เลือดนี่อาบตัวแล้วอะค่ะ ที่วิ่งไปคนแรกนั้นเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์พามา ใช่จะวิ่งไปหาคนช่วย ปรากฏ ไม่มี
ทำตัวไม่ถูกหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่นี่ขี่ออกไป คือก็เข้าใจว่าอยากจะไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด

แต่ในขณะนี้คือเขาก็บาดเจ็บนะ

ซึ่งเราได้คุยกับภรรยาของนายอดีศร

เขาบอกว่าสามีเขากับคนเจ็บกับคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่แปดคนที่โต๊ะใต้ถุนบ้านตั้งแต่เย็นแล้ว

ภรรยานายหานศิลป์หรือก็คือลูกของนายบุญเทียมเนี่ย
รินเบียร์ให้นายหานศิลป์ก็คือสามี

ฉันลินเบียร์ให้พี่ทำไมพี่ไม่ดื่ม

ทะเลาะกันเสร็จปลาขวดเบียร์ใส่ผนัง

ที่วงเล่าวงเบียร์

ภรรยาหารสินลินเบียร์ให้แต่หารสินไม่ดื่ม

เอากระป๋องเบียร์ปลาใส่ผนังบ้าน
พ่อตาก็นั่งอยู่ในวงไม่พอใจ
ก็เลยเอากระป๋องเปียปลาใส่ผนังบ้างอืม
พอปลาใส่ไปเสร็จคราวนี้
นายบุญเทียมคนก่อเหตุไปตบหน้าลูกสาวตัวเอง

เท่านั้นแหละตาเทียมสงสัยจะเมาจริงค่ะ
เอาท่อนไม้มาทำร้ายลูกเขยเลยอืม
เพื่อนก็พยายามห้ามแล้วก็เอาท่อนไม้ไปเก็บ
นึกว่าจะจบ แต่เทียมไม่รู้ไปจากไหนค่ะ อ่า

ฟันเข้ากกหูหารสินจนหารสินเนี่ยเซล้มลง
อดีสันนั่งอยู่ในวงเล่าด้วยเห็นภาพอุ้ยท่าไม่ดีแล้ววิ่งเข้ามาห้าม
เทียมฟันแขนซ้ายอดีสันอีก ยังไม่จบ
หานสินที่เซล้มไปแล้วนะเพราะโดนฟันเข้ากกหู
เทียมไม่หยุดเทียมเอาอีโต้ฟันซ้ำที่คอกับคางของหานศิลป์อีก

พี่โดมไม่กินเบียร์พี่โดมบอกว่าไม่กินแล้วเจ็บท้อง
พี่นกลินเบียร์ให้ไง
เขาถือมีดถือมีดแล้วฟันพี่ดมเลย ฟันทีนึง
แล้วแฟนหนูมาห้ามมาห้ามปุ๊บ
ตะเทียมฟันตะเทียมฟันบอกงั้นแล้วเขามาซ้ำที่ดมอีกตรงนี้อีก
คุณผู้ชมถามว่ารุงรังกว่านี้มีอีกไหม

นี่โอ้โหนี่ขวานก็มีนั่นน่ะ

เขาเอาท่อนไม้แย่งมาได้นี่ไปคว้ามา

โอ้โหคือบ้านสวนไงมันก็มีอุปกรณ์ทำทรงทำสวนนี่นี่อันนี้เลยค่ะที่ฟัน
แค่เห็นภาพดิฉันก็เสียวแทนแล้วอะ
อืม อะ นายเทียมหนีไปตั้งแต่วันก่อเหตุใช่ไหมคะเมื่อคืนนี้
ล่าสุดประสานญาติขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ ตำรวจก็ไปรับตัวมาแล้ว อืม
ระหว่างคุมตัวค่ะนี่นี่ เป็นอะไรนี่ใช่ไหมเนี่ย
นายเทียมในเทียมในเทียม ยังไงพ่อเมื่อคืนนี้
นักข่าวพยายามถามเลยมันยังไงครับเกิดอะไรยังไงขึ้น
เขาตอบว่าไงรู้ไหมคะ ครับ ลองไปฟัง ว่ายังไงฮะ ครับเหรอ
ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงฮะ มีมีอะไรมีอะไรอยากขอโทษลูกเขยไหมฮะ
ขอโทษไหมครับพ่อครับ อยากขอโทษลูกเขยว่ายังไงครับ
ขอโทษครับ แล้วที่ทำไปก็คือว่าเห็นเขาทะเลาะกับลูกสาว
หรือว่าหรือว่าเขาทะเลาะกับเราครับ เข้าข้างในนะครับ
สั้นไหมคะครับ ครับนี่คือไม่รู้จะพูดอะไรหรือว่าเมื่อคืนนี้จำอะไรไม่ได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะอะเราได้คุยกับลูกสาวของนายเทียมครับ
แล้วก็ภรรยาของนายหานสินก็คือคนเจ็บ อ่า
เล่าบอกว่าจริงแล้วคืนนั้นเนี่ยนะ สามีไม่ได้ทะเลาะกับพ่อตา
ก็คือไม่ได้ทะเลาะกับพ่อเธอคนทะเลาะคือเธอ
กับพ่อน่ะทะเลาะกันเพราะว่าพ่อตบหน้าเธอใช่ไหมคือเธอบอกว่า
พยายามบอกกับพ่อว่าพ่อไม่ต้องยุ่งเรื่องผัวเมียเดี๋ยวหนูคุยกันเอง
ตอนที่เขามากระป๋องเบียร์ใส่กันนะ พ่ออย่ามายุ่ง นั่นแหละ
พ่อหงุดหงิดไงพ่อเลยคว่างกระป๋องเบียร์บ้างลูกสาวบอกพ่อไม่ต้องยุ่ง
เรื่องผัวเมียเดี๋ยวหนูเคลียร์กันเองแต่พ่อไม่ฟัง
พ่อก็เดินเข้ามาตบหน้าหนู สามีหนูก็เลยต้องเข้ามาห้าม
นั่นไง เท่านั้นแหละโอ้โหบานปลายไปกันใหญ่ทะเลาะกันใหญ่โตเลย
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าพ่อจะไปหยิบมีดมาฟันสามีจนสาหัสขนาดนี้
ถามจริงจริงว่ามันเรื่องเกิดมาจากลินเบียร์ให้ผัวแล้วผัวไม่ดื่มจริงไหม เออ
ก็หนูว่าเปิดเบียร์ให้แต่เขาไม่ดื่ม ก็ก็เลยงอนอะก็ทะเลาะกัน อืม อืม
เท่านั้นแหละแต่ถามว่าตอนนี้เป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงนะ
ห่วงอยู่นะ เป็นห่วงสิเพราะว่าอุตส่าห์เข้ามาช่วยตอนเธอทะเลาะกับพ่อจนต้องบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้
แต่พ่อก็ห่วงเหมือนกันคนหนึ่งก็พ่อคนหนึ่งก็ผัว
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็ลำบากใจ โอ้โห
จนถึงตอนนี้นี่โกรธพ่อไหมครับที่ทำร้ายแฟนมันก็นะพ่อเนอะ
นั่นก็พ่อนั่นก็แฟนมันก็ สงสารพ่อไหมบางทีเขาอาจจะ
มาปกป้องเรา สงสารแฟนสิแฟนปกป้องพี่อะ อ่า
พ่อไม่พ่อไม่ได้ปกป้องกับพ่อมาพ่อจะฟันพี่ก่อนรอบแรกอะ
แฟนพี่มาห้าม นี่ไงพ่อจะฟันพี่ก่อนรอบแรก
แต่แฟนพี่มาห้ามแฟนพี่เลยโดนฟันแทน
ก็ต้องสงสารแฟนพี่ก่อนนะเนาะครับเอ้าอาการคนเจ็บตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังอยู่ไอซียูที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ แต่อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะครับ
ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วแต่ยังสื่อสารไม่ได้ตอนนี้ญาติญาติบอกว่าเดี๋ยวขอให้หานสินเนี่ย
อาการดีขึ้นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้
และเรื่องคดีความนะคะตำรวจสภทุ่งฝ่ายก็บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดแหละ
แต่แจ้งข้อหาเบื้องต้นไปแล้วคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แต่เดี๋ยวต้องรอใบรับรองแพทย์แล้วก็สอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติม
ถ้ามีอันไหนเข้าข่ายความผิดไหนอีกเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมภายหลังนะคะ
โอ้โหดีนะไม่ถึงตายกัน
อืมแต่ก็เข้าคออะน่ากลัวจริงจริงนะ
ฤทธิ์เหล้าฤทธิ์เบียร์นะ
จริงดื่มกันแหมไม่ต้องจากเย็นจนถึงค่ำจนถึงเช้าก็ได้เนอะเอาพอดีพอดีนะคะ